คราวนี้พาคุณผู้ชมไป ญี่ปุ่นบ้างค่ะครับ
ญี่ปุ่นเขาคิดอะไรแปลกมาตลอดเลยนะคะ

ธุรกิจที่ว่าเป็นธุรกิจโรงแรมค่ะ
ดูแบบเอ๊ะโรงแรมแล้วมันแตกต่างยังไง

คราวนี้เป็นโรงแรมสำหรับศพค่ะคุณผู้ชม
เพื่อที่จะลดความแออัดระหว่างที่รอเผาศพนั่นเองนะคะ

สีกรมท่าเงินเงินนี่แหละที่จังหวัดคาวาซากิ

แค่เราเห็นหน้าต่างเราก็หวาดภาวะ

คือจะบอกว่าจะบอกว่านี่แหละค่ะ
ผ้าม่านที่ปิดอยู่เนี่ย คนที่อยู่ข้างนอกก็มองเห็นไม่ได้ครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ตั้งของโรงแรม
สำหรับคนเสียชีวิตบริษัทโซโซค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ที่ญี่ปุ่น
เปิดให้บริการสำหรับญาติของผู้เสียชีวิต
แล้วไม่มีที่เก็บศพระหว่างรอเผา
ทีนี้สามารถที่จะเก็บศพได้นานสุดเนี่ยคุณ สี่ วัน
อุณหภูมิในนั้นเย็นจัดศพไม่เน่าเปื่อย

มีขึ้นเพื่อที่จะตอบโจทย์ความขาดแคลนเตาเผาศพในญี่ปุ่น
ทำให้มีศพจำนวนมากเลยที่จะต้องรอนานหลายวันกว่าจะได้เผาค่ะ
แต่ว่ายาดก็ที่เขาติดขัดปัญหาว่าไม่มีที่ตั้ง

ทีนี้ผู้ใช้บริการโรงแรมจะสามารถเข้ามาหาศพได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
กว่าจะมีการเคลื่อนย้ายศพไปยังเตาเผา
ทีนี้ดูเรื่องสถิติเรื่องตัวเลขกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะในกรุงโตเกียวเนี่ยนะคะ
มากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน
แต่ว่ามีเตาเผาให้บริการยี่สิบหกแห่งเท่านั้น

ส่วนจังหวัดคานากาวะค่ะ
ที่บริษัทโซโซเขามีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เนี่ย
มีเตาเผาศพประมาณ ยี่สิบ แห่ง
แต่มีผู้เสียชีวิตมากถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน คนในปีเดียวกัน

อันนี้ถือว่าเป็นเมืองที่มีผู้เสียชีวิตมาก

รองจากโตเกียวแล้วก็โอซาก้า

ดูวิธีการดูแลศพของทางเจ้าหน้าที่โรงแรมเนี่ยเขาดูเคารพศพมากๆนะฮะเออดูแลดีมากนะครับ แล้วก็มันก็เป็นความห่วงใยของทางญาติ ดูแลดีมาก
ติแหละนะ ถูกต้องก็เนี่ยแหละค่ะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่เปิดขึ้นมา แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากชาวญี่ปุ่นด้วย

แต่ว่าอย่าไปส่องหน้าต่างมากนะบางทีก็กลัวนะ